ทานข้าวมันไก่แนะนำร้านนี้เลย
ร้านนี้เนี่ยเป็นข้าวมันไก่ระดับตำนานที่การันตีความอร่อยมา ยี่สิบหก ปีค่ะ

ข้าวมันไก่เนี่ยมันเป็นแบบเมนูคลาสสิกยอดฮิตที่
ไม่รู้จะทานอะไรทานข้าวมันไก่ไม่ผิดหวัง

ใช่ค่ะมาร้านนี้หน้าตาประมาณนี้นั่นคือ
ร้านข้าวมันไก่นันทารามป้าก้อมร้านนี้เนี่ยขายกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วนะคะ
ร้านอยู่ตรงถนนนันทารามตำบลหายาอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่เลย
เมนูร้านนี้เนี่ยก็มีเนี่ยทั้งข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ต้ม
จะสั่งแยกเป็นจานก็ได้มีให้เลือกเหมือนกัน
ราคาก็เริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทถ้าสั่งแยกเฉพาะไก่อย่างเดียวนะก็เริ่มต้นที่ห้าสิบบาท ทีเด็ดของร้านนี้มันอยู่ที่เนื้อไก่ที่มันนุ่มกำลังดี อืม
แล้วก็ข้าวมันร้อนเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มไก่รสชาติจัดจ้าน
สูตรเฉพาะตัวของทางร้านและอย่าลืมสดน้ำซุปตาม
โอ้โหนี่สูดน้ำลายก่อน
ใช่ไหมน้ำซุปก็เคี่ยวจนหวานได้ที่อร่อยกำลังดีลงตัวราคาก็ไม่แพงนะคะ
ใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อยไปกันได้เลยร้านเปิดหกโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงเย็น
ใครไปช้าถือว่าอดอดกินนะคะเพราะว่าหมดนะคะ
ไม่มีการสำรองที่นั่งล่วงหน้าแต่อย่างใดแต่ว่าถ้าอยากสอบถามเส้นทาง
โทรไปเลยหมายเลขโทรศัพท์ที่เราให้ไว้ค่ะ
เอาล่ะไปทานกันได้นะครับแต่ละร้านแต่ละที่ที่เราแนะนำเนี่ยการันตี